เรื่องยุ่งยุ่งจึงเกิดขึ้น
ดอนบ้านดอย ปอยบ้านทุ่ง
เริ่มเสาร์ที่ สิบ มิถุนายนนี้ หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบ